อยู่แล้ว ใช่ บางครั้งเวลา อันนี้คือที่น้องเล่า

เขาบอกให้ล็อกประตูไว้ ต้องล็อก

ไว้ในบ้าน

ยังมี เด็กและเย

ในที่เดียวกันด้วย พอข้าม
แต่ไหนว่า ว่ามีการนุ่มซุ่มสี่สิบคน ว่า

นั่นคือม่า สวัสดีค่ะคุณผู้

ใหญ่นะคะก็คือฝั่งหนึ่งของผู้เสียหาย

เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

ปีเสร็จยังไม่เต็มสิบห้านะคะ

ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าตัวเลข สี่สิบ คน

แม้กระทั่งกับเจ้าหน้าที่เองที่ตามเรื่องนี้อยู่
ก็บอกว่าเป็นลักษณะของต่างกรรมต่างวาระ
ไม่ใช่รวดเดียว สี่สิบ คน
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เราจะเห็นว่าเป็นฝั่งตรงข้าม

ก็คือชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งครอบครัวนี้เนี่ยอาศัยอยู่นะคะ
ก็จะมีความไม่พอใจในแง่ของการพูดแบบเหมารวม
มีคนจำนวนมากในพื้นที่ในหมู่บ้าน
ที่เป็นผู้กระทำเด็กคนนี้
เรื่องราวเนี่ยนะคะเกิดขึ้นกับเด็กอายุ สิบสี่ ปีเศษ
ทำให้ค่อนข้างจะเปราะบางมากในการเสนอข่าว
แม้กระทั่งตั้งคำถามข้อสงสัยต่าง
เหมือนกับที่รายการถามตรงเคยทำมานะคะ
เวลาที่เกิดเหตุการณ์คล้ายกับแบบนี้
หรือเกือบจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ
ลักษณะของขบวนการค้ามนุษย์หรือใดก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าเหยื่อเนี่ยนะคะเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด หรือโดยเฉพาะต่ำกว่า สิบห้า ลงมาเนี่ยค่อนข้างจะเปราะบางในการถามคำถาม แต่อย่างไรก็แล้วแต่เรื่องนี้อยู่ในความสนใจแล้วก็ต้องได้รับความกระจ่าง เพราะว่าการทำงานยังคงเดินต่อไป
มีสามคนนะคะที่คืบหน้าว่าเป็นผู้กระทำเด็ก
แต่ยังมีบวกอีกอยู่ในกระบวนการ
และถ้าตามข่าวเป็นสี่สิบคนก็คือจะบวกบวกไปอีก
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันคือคนที่รับเรื่อง
ในการเรียกร้องให้เรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เด็กพูดหรือเด็กบอกว่าโดน
และสิ่งที่แม่ของเด็กออกมาเรียกร้องนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่
เพราะจากข่าวที่กระเซ็นกระสายมา
นอกจากความไม่พอใจของคนในหมู่บ้านแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังบอกได้ว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด
มีคนที่อาจจะเสียเครดิตได้
ถ้าข่าวเรื่องนี้มันถูกพิสูจน์ออกมาแล้วความจริงมันกระจ่าง
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันคือเลขาธิการมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ
ซึ่งเป็นมูลนิธิที่รับเรื่องนี้แล้วก็เดินเรื่องนี้อยู่ในแง่ของกระบวนการยุติธรรม
เราจะคุยกับเลขานะคะทนายฮานิฟหยงสตาร์สวัสดีค่ะ

ขอพูดตั้งแต่ต้นรายการก่อนคือเรื่องนี้เปราะบางตั้งแต่เหยื่อเป็นเด็กแล้วนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคำถามที่จะเป็นชุดคำถามในรายการขออภัย
ถ้าบางคำถามอาจจะอาจจะไม่เหมาะสมกับ อาจจะไม่เหมาะสมที่จะถามชาวมุสลิมขออภัยจริงๆนะคะ
ถ้าที่ฉันล่วงเกินอะไรไปบอกได้ นะคะว่าควรหรือไม่ควรพูดในที่สาธารณะนะคะ ครับ ครับ

เรื่องนี้เนี่ยถ้าเอาตามข่าวคือการการถูกกระทำของเด็กคนนี้เนี่ยตอนนั้นอายุสิบสี่ปีเศษยังไม่เต็มสิบห้า

เกิดขึ้นกลางเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย

เป็นครั้งแรก หรือว่าก่อนหน้านั้นโดนแล้วแต่ไม่ได้แจ้งความ
เป็นครั้งแรกครับ สิบห้า สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นครั้งแรกที่ผู้กระทำความผิดบุกเข้าไปในบ้าน
แล้วก็กระทำชำราวน้องคนนี้ครับ
เหตุการณ์ครั้งแรกเกิดขึ้นในบ้านเด็กเองเหรอ

พ่อแม่เนี่ยมีอาชีพรับจ้างกรีดยาง
ช่วงเวลาช่วงดึกประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง

ก็ปล่อยให้ลูกสาวก็อายุไม่เกินสิบห้ากับลูกชาย

ผมก็ถามว่าทำไมถึงไม่เอาลูกไปด้วย

แต่ในสวนยางเวลากลางคืนจะมียุงเยอะ
แล้วก็สงสารลูกเพราะเช้าต้องไปโรงเรียน
ก็เลยปล่อยให้ลูกอยู่ที่บ้านโดยลำพัง
ขณะนั้นเขาคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่าผมเองลงพื้นที่เนี่ย

บ้านอยู่ติดกันก็เป็นบ้านญาตินะครับ
นับมาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลัง
ก็เป็น ญาติพี่น้องของ บิดาของเด็กนะครับ

คือลักษณะของหมู่บ้านที่เด็กอยู่
ไม่ใช่ว่าบ้านแต่ละบ้านอยู่ห่างกัน
ไกลไม่ใช่อยู่ติดติดกัน
อยู่ติดกันหน้าบ้านก็ฝั่งตรงข้ามถนน
ก็จะมีบ้านบ้านของเพื่อนบ้านอีก

ตอนครั้งแรกนะคะเหตุเกิดในสิบห้าพฤษภาคมห้าเก้าครั้งแรกที่เด็กถูกกระทำเนี่ย
ถูกกระทำช่วงช่วงไหนของมันคะ
คือช่วงเช้าหรือเปล่าคะ ช่วงกลางดึก
ปกติแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาไปกรีดยางเวลาไหนคะ

ซึ่งก็คือเวลานั้นเหรอ เวลานั้นครับ
คือผู้ที่กระทำ ที่เราทาง
พนักงานอัยการจังหวัดพังงาได้ฟ้องไปแล้วเนี่ย สามคนสามรายเป็นคดี ที่จะ มีการสืบพยานกัน ค่ะ
พิสูจน์ความจริงกันในเดือนพฤศจิกายน ปีนี้นะครับ
สามคนนี้หนึ่งในหนึ่งในสามก็เป็น เป็นญาติของ ของบิดาของพ่อของพ่อของเด็ก นามสกุลเดียวกันเลยครับ
นั้นการเข้าบ้าน เข้าบ้าน บ้านบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นการง่ายนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตามข้อมูลที่เราสอบข้อเท็จจริงเนี่ย
ผู้กระทำความผิดก็เข้ามาในบ้านเข้านอกออกในอยู่เป็นเรื่องปกติ
เท่ากับว่าคนแรกที่กระทำเด็กเนี่ยคือเป็นญาติ

ฉันขอลงรายละเอียดขออภัยนะคะต้องลงรายละเอียดคือว่าครั้งแรกที่โดนเนี่ยประมาณ
ตีหนึ่งตีสองก็คือตอนที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้านออกไปรับจ้างกรีดยาง
อยู่กับน้องชายซึ่งอายุน้อยกว่าสองคน คนที่กระทำเป็นญาติของพ่อ

คือถ้าตามข่าวแล้วเนี่ยนะคะคือณวันนี้เนี่ยที่เด็กอยู่เนี่ย

ส่วนพ่อเขาเนี่ยที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยง

ส่วนเด็กผู้ชายที่เป็นน้องชายเขา
คือเป็นน้องจากคุณพ่อเลี้ยงกับแม่เขา

คนที่บอกว่าเป็นคนกระทำเด็กวันนั้นเนี่ยนะคะ

ผมเคยถามว่าผู้กระทำความผิดเนี่ย
ผู้ต้องหาเนี่ยเคยเข้ามาในบ้านก่อนที่จะ มี มีการกระทำก่อนหรือไม่
เขาบอกว่าเข้ามาเป็นเรื่องปกติครับ

ก็เป็นเป็นญาติเป็นญาติสนิทเป็นหลานนะครับ
เป็นหลาน เขาอายุเท่าไหร่คะคนที่ทำคนแรก
ตอนที่เขาเข้าไปในบ้านนั้นเพื่อกระทำเด็กเนี่ยนะคะ ครับ

หรือว่าเปิดตามปกติเพราะเห็นมีญาติอยู่ใกล้

แล้วก็ผมก็ให้แม่ของเด็กชี้จุดว่าน่าจะเข้ามาทางไหน
เพราะว่าน้องเนี่ยผู้หญิงเขาจะนอนอยู่ในห้อง
หรือในห้องของบีดาเขาจะในบ้านเนี่ยมีสองห้อง

นั้นผมไปดูที่เกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่าสามารถที่จะเปิดหน้าต่างเข้ามาได้
ใช้มือใช้มือล้วงแล้วก็เปิดหน้าต่าง
ซึ่งใช้เป็นกรล็อกเปิดนิดเดียวก็สามารถที่จะเข้ามา
โดยตามปกติบ้านที่นั่นเขาไม่เหมือนกับไม่ต้องระวังขโมยระวังคนร้าย
ใช่ครับคือเป็นหนึ่งบ้านอยู่ติดกัน
สองเพื่อนบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นญาติสนิทกันหมดเลย
เป็นน้องชายของพ่อเป็นพี่ชายของพ่อเรียงกัน
ไปอยู่ในที่ดินผืนเดียวกันที่ที่เป็นที่ดินมรดกของของของปู่
คนนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นญาติพ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ยนะคะ
คนนี้คือหนึ่งในสามที่ส่งฟ้องแล้วหรือเปล่าคะ

และการกระทำที่เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ห้าเก้า นั้น
เขายังไม่ได้พาหรือหลอกล่อหรือบังคับเด็กออกมา

เขาทำครั้งเดียวคนเดียวเนี่ยประมาณสักสองครั้ง
หลังจากนั้นก็ชักชวน ผู้กระทำความผิดอีกสองคน

ทำอยู่ประมาณสักสองครั้งหรือสามครั้งเนี่ย
แล้วก็เริ่มมีการใช้ยาเสพติด
เด็กบอกแม่ตั้งแต่ครั้งแรกที่โดนกระทำไหมคะ

หลังจากที่กระทำมาแล้วหลายครั้ง
แล้วก็มีการเอาเด็กออกไปข้างนอกพื้นที่อีกจำนวนหลายครั้ง
เดี๋ยวที่ฉันจะมาลงรายละเอียดต่อจากครั้งแรกที่เด็กโดนนะคะ
แต่ขอเอาที่พาดหัวข่าวแล้วอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจในพื้นที่
คือตกลงแล้วเราเข้าใจถูกต้องว่าตัวเลขอาจจะใกล้เคียงสี่สิบคน
แต่ไม่ได้เคยเกิดเหตุพร้อมกันว่าเด็กถูกกระทำจากคนเกือบสี่สิบคนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ สี่สิบคนเนี่ยเป็นตัวเลขที่นับ จากจำนวนที่ น้องเนี่ยเด็กเนี่ยเห็นผู้กระทำความผิด อ่า
เพราะในคดีนี้เนี่ย ผู้เสียหายเนี่ย ที่เรากำลังจะให้เจ้าหน้าที่ขยายผลเพราะเรามีการแจ้งความแล้วเนี่ย
จาก สาม คนเนี่ยผู้กระทำความผิดเนี่ย ผู้เสียหายในคดีนี้ทั้งหมดเนี่ยมี สาม คน มีเด็กผู้หญิงที่โดนกระทำเนี่ยสามคน ไม่ใช่คนเดียว

รุ่นราวคราวเดียวกันครับประมาณสิบสี่ สิบห้า

เป็นเพื่อนบ้านกันครับรู้จักกัน
อยู่บ้านใกล้กันไหมคะ อยู่บ้านใกล้กันครับ
อย่างนั้นแปลว่าในพื้นที่นั้นก็สมมุตินะคะสมมุติว่าเหตุการณ์เป็นตามนี้จริงๆเนี่ยแปลว่าในพื้นที่นั้นก็เกิดเหตุอยู่บ่อยๆสิคะ
ก็ช่วงนั้นนะครับช่วงนั้นน่ะถ้านับจำนวนครั้งแล้วนับช่วงเวลาเนี่ยก็เกิดอยู่บ่อยครับ
เพราะว่าทำทำอยู่ในบ้านเนี่ยประมาณสักไม่เกินห้าครั้งแล้วก็พาออกไปข้างนอกประมาณหกครั้ง
ไม่มีใครรับรู้รับทราบเลยเหรอคะ?
คือถ้าเราสอบสืบจาก เฉพาะครอบครัวเนี่ยก็ไม่มีใครรู้
แต่ผมก็สงสัยตั้งประเด็นสงสัยไว้ว่าการพาเด็กออกไปแล้วคนจำนวนเยอะที่มา มากระทำกับ
เด็กหลายคนต่อครั้งเนี่ยสูงสุดเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด คน ต่อเด็กหนึ่งคนนะครับ
น่าจะต้องมีบุคคลอื่นเห็นด้วย ผมก็เคยถามว่า
แล้วตอนที่พาเด็กออกไปเนี่ยถ้าพาไปยังไง
เขาก็บอกว่าให้นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไป
น่าจะมีคนเห็นผมก็สงสัยเหมือนที่คุณจอมขวัญสงสัย
แล้วทำไมคนอื่นไม่เห็นแต่ปรากฏว่าไปดูที่เกิดเหตุ
มันเป็นที่เปลี่ยวนะครับจะออกจากบ้านไป
ไปที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นชายชายทะเลชายหาด
และเป็นที่เปี่ยวช่วงเวลานั้นจะไม่มีคนอยู่บริเวณนั้น
เด็กสองสามคนนี้อยู่ใกล้กัน
เป็นเพื่อนที่รู้จักสนิทสนมกลุ่มเดียวกันไหมคะ?
ก็ไม่ถึงขั้นถึงขั้นสนิทสนมเป็นกลุ่มเดียวกัน
แต่รู้ชื่อว่าเป็นลูกใครหลานใคร
ได้ครับ เด็กผู้หญิงอีกสองคนเนี่ยนะคะ ถูกกระทำ
ในลักษณะเดียวกันกับน้องผู้หญิงอายุสิบห้า

ข้อเท็จจริงเนี่ยต่างกันตรงที่ว่า
น้องคนที่ดำเนินคดี ที่ทางทางผมดูแลอยู่ตอนนี้เนี่ย
โดนกระทำจากในบ้านก่อน

เด็กผู้หญิงที่เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ย

ก็คือพฤติการของคดีก็ไม่ทราบว่า

หรือว่าเอาออกมาอยู่ข้างนอกเลย
ที่เมื่อสักครู่นี้ทนายฮานิฟบอกว่าสูงสุดที่เกิดขึ้นครั้งเดียวเนี่ย
คือมีผู้ชายร่วมกระทำสิบเอ็ดคนเนี่ยเกิดกับเด็กคนไหนคะ?

ฉันขอกลับมาที่ครั้งแรกที่เธอถูกกระทำจากญาติของพ่อเลี้ยงนะคะ
แล้วครั้งถัดถัดมาเนี่ยที่มีคนบวกเข้าไปอีกสองคนเนี่ย
คนนี้คืออยู่ใน๓คนที่ส่งฟ้องพร้อมกันถูกไหมคะ?
ครับ ตอนนี้ฟ้องดำเนินคดีไป สาม คน

เป็นสามคนที่กระทำกับน้องในบ้าน
แล้วก็เป็นคนที่ร่วมกันเอาน้องเนี่ยออกไป ให้คนอื่นบุคคลอื่นกระทำ
เกิดเหตุกับน้องกี่ครั้งแล้วน้องถึงบอกแม่คะ
ก็ถึงขั้นที่ออกไปข้างนอกหลายครั้งแล้วนะครับ
แล้วก็ แม่เองเนี่ยก็ผิดสังเกตว่าเด็กเนี่ยจะซึม
แล้วก็มีอาการหวาดกลัวช่วงเวลากลางคืน
ก็เค้นถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็จนเด็กเปิดเผยความจริง

ปรากฏว่าเด็กเล่าเฉพาะเหตุการณ์ที่ทำในบ้าน
เหตุการณ์ที่ทำในบ้านไม่ได้เล่าเหตุการณ์ที่ออกไปข้างนอก
เมื่อเล่าเหตุการณ์เฉพาะที่ทำในบ้าน
เมื่อพ่อกับแม่รู้เนี่ยก็เลยไปดำเนินคดีแจ้งความเลย

เพราะสามคนที่ทำในบ้านเนี่ย
น้องสามารถระบุรูปภัณฑ์สันธารชี้ตัวได้

ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีไว้ก่อน
แต่พอหลังจากแจ้งความดำเนินคดีสามคนนี้เสร็จเนี่ย
ก็มีการข่มขู่คุกคามครอบครัวนี้
จนเด็กไม่กล้าที่จะเปิดเผยข้อมูลมากกว่านั้น
แล้วก็ไม่กล้าที่จะเล่าแม่ว่ามันมีบุคคลอื่นทำด้วย
เพราะว่าถึงขั้นขู่ว่าถ้าเปิดเผยถึงขั้นว่ามีบุคคลอื่น
ซึ่งมีเป็นผู้มีอิทธิพลหน่อยอยู่ข้างนอกเนี่ยครับ
จะฆ่ายกครัวเลย
พ่อเด็กไม่เคยรู้มาก่อนก็รู้พร้อมกับแม่เด็ก

แล้วพ่อเด็กเคยไปคุยกับญาติตัวเองถามถ่ายอะไรกันตั้งแต่ก่อนจะมีการแจ้งความดำเนินคดีไหมคะ
ผมถามว่าเคยไปถามญาติไหมเขาบอกว่าเคยไปเคยไปคุยนะครับ
แต่ว่าโดนโดนโดนว่ากลับมาโดนด่ากลับมา ว่าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องไม่จริง
เพราะว่า คนที่กระทำความผิดก็เป็นญาติใกล้ชิดเขาก็ไปถามบอกว่าเนี่ย เด็กเขาเล่าแบบนี้เนี่ยจะว่าอย่างไร
เขาก็บอกว่าไม่เป็นเรื่องจริงเขาก็ปฏิเสธตั้งแต่วันที่ไปสอบถามแล้วครับ
ขอปิดท้ายแบบนี้ค่ะว่าเด็กคนนี้เนี่ยอายุที่ยังไม่เต็มสิบห้าแต่วันนี้เธอสิบห้าเศษแล้วเนี่ยนะคะ
น้องคนนี้เนี่ยถูกกระทำเป็นจำนวนครั้งเนี่ยทั้งหมดกี่ครั้งคะ
ตามคำฟ้องของพนักงานอัยการนะครับฟ้องคดีแรกเนี่ย ถ้านับเป็นกรรมเนี่ยก็ประมาณสิบ สิบ สิบแปดกรรม
กรัมก็นับกรัมของการใช้ยาเสพติดด้วย
นั้นการการนับจำนวนครั้งที่โดนกระทำชำเราเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ
ประมาณห้าหกไม่เกินสิบสองครั้ง
เพราะว่าที่นับสิบแปดนับในกรณีถูกบังคับให้ใช้ยา

เพราะฉะนั้นถ้ารวมการกระทำชำเลาบวกกับการใช้ยาเนี่ยสิบแปดกรัม ครับ
ถ้าเรานับเฉพาะการถูกกระทำชำราวนะคะ ครั้งที่มากที่สุดคือ สิบเอ็ด คน
สิบเอ็ดคนเนี่ยโดนที่ไหนคะ?
ข้างนอกครับ ในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ยโดนมากที่สุดก็สามคนที่ดำเนินคดี
คนที่โดนดำเนินคดีข้างนอกเนี่ยก็จะมีบุคคลอื่นนะครับ
ซึ่งไม่ใช่เป็นคนเฉพาะในหมู่บ้านนี้เป็นบุคคลนอกหมู่บ้านด้วย
แล้วก็นับจำนวนเนี่ยเวลาน้องเขานับจำนวนเนี่ย
ผมก็พยายามจะถามว่าจำนวนที่ระบุนับได้ถึงขั้นว่าถึง สี่สิบ
นับจำนวนจากอะไรบ้าง ก็นับจำนวนที่เห็น
ที่เห็นที่อยู่ในบริเวณที่มาร่วมในร่วมกันกระทำความผิด
และนับจำนวนบุคคลที่กระทำกับเพื่อนที่อยู่ใกล้กัน
เวลากระทำเนี่ยก็จะนอนใกล้ๆกัน
คุณผู้ชมขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมานะคะ
อย่างที่บอกว่าที่ต้องถามค่อนข้างละเอียด
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นค่อนข้างรุนแรงในพื้นที่ในหมู่บ้านเอง
เพราะว่าคนในหมู่บ้านก็ถูกมองว่าการพูดให้ข่าวแบบนี้
ทำให้พื้นที่ในหมู่บ้านเขาเองที่เคยสงบสุข
ก็รู้สึกไม่สบายใจที่ถูกเอ่ยอ้างแบบนี้
แม้ว่าจะไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อก็ตามนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะคุยกับกำนัน
กำนันจะสะท้อนว่าที่นั่นกำลังคิดอะไร
แล้วมีข้อมูลชัดเจนไหมว่าไม่ได้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น

คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับกำนันตำบลหล่อยูงนะคะ
อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะคะ
กำนันยุทธนากรจวนเจนกิจค่ะ

กำนันมันกลายเป็นข่าวที่ใหญ่มากนะตอนนี้นะคะ

ในหมู่บ้านตอนนี้ที่คุยกันเนี่ยนะคะ
คุยกันว่ายังไงได้ข้อสรุปอะไรกับคดีนี้บ้างคะ
เอาผมพูดในเบื้องต้นก่อนดีกว่านะครับ

ประเด็นหลักที่ชาวบ้านเขาออกมารวมตัวกันนะครับ
ก็เขาเสียใจนะครับกับกับการออกข่าวในทางเฟซบุ๊คของ

เป็นทรชนนะลุมโทรม ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสี่สิบคนผู้หญิงหนึ่งคนนะฮะ ประเด็นที่สองที่เขาตามมาคือ คือเอ่อ เอ่อเขาเนี่ย ค่ะ
เขาในในครอบครัวเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าว่าลูกเขาเนี่ย
ไม่รู้จะรู้เรื่องว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะครับ
ถ้าเรื่องจริงเขาก็ออกกันมาช่วยกันคัดค้าน
แต่เรื่องไม่จริงเนี่ยมันก็เกิดภาวะจิตว่า
พ่อของเขาเนี่ยเป็นบุคคลแบบนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ย
คือเกิดเกิดภาวะตรงนี้ขึ้นมาที่เห็นชัดนะครับนะฮะ
แล้วประเด็นที่สามผู้ต้องหานะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนจนนะครับหาเช้ากินค่ำชาวประมงเนี่ย
เขากังวลว่าเขาจะเป็นแพ้แล้วถ้าเขาจะต้องเอาเงินที่ไหนเนี่ย
ไปไปเพื่อประกันชีวิตในเรื่องประกันตัวในเรื่องของข้อกฎหมายอะไรต่างเนี่ย
บ้านแดนทรชนหรือฟังแล้วมัน มันโดยเฉพาะวิถีมุสลิมเนี่ยครับ
เขาเขาก็ผมเชื่อว่ากฎของมุสลิมมันจะเคร่งกับข้อกฎหมายด้วยซ้ำไปในเรื่องนี้นะ แต่ว่า ทีนี้เนี่ยเขาว่าทำไมผู้ที่มาทำข่าวเนี่ยทำไม ทุกคนเนี่ยก็เป็นประชากรผู้ต้องหาก็เป็นประชากรผู้เสียหายก็เป็นชาวบ้านเหมือนกันหมด เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
เรื่องราวเดียวกันทำไมไม่ถามผู้ใหญ่บ้านถามคนข้างบ้านว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ให้อยู่ไปออกข่าวเลยเนี่ยกลายเป็นเขากลายเป็นจำเลยสังคมอะ
พอถึงวันนั้นแล้วเนี่ยหลังจากทุกอย่างขี้คายแล้ว
มีใครจะมาแก้แก้จำเลยแก้ความที่เขาต้องเป็นเป็นจำเลยของสังคมได้ไหมอะไรอย่างนี้
เป็นประเด็นหลักๆที่ที่ที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้ว่าพักกระพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานายอำเภอ
ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนก็ลงพื้นที่นะครับ
ซึ่งพรุ่งนี้ประมาณเก้าโมงเช้านะครับ อาจจะพบปะกับชาวบ้านเกาะแรดอีกรอบหนึ่งนะครับ ค่ะ
กำนันคะที่ฉันถามเบื้องต้นก่อนนะคะว่า ถ้าในตามข่าวแล้วเนี่ยนะคะ
อาจจะมีความเข้าใจผิดจริงในเรื่องของการสื่อสารเรื่องของตัวเลข
เพราะว่าเราก็ตรวจสอบกับทางมูลนิธิซึ่งดำเนินการช่วยเด็กเรื่องนี้อยู่
ก็บอกว่าไม่ได้มีครั้งไหนที่มีเกือบสี่สิบหรือถึงตัวเลข
สี่สิบ แต่เอาล่ะต่างกรรมต่างวาระที่รวบรวมมาเนี่ย

ข้อที่สองก่อนค่ะกำนันที่ฉันถามแบบนี้ว่า
ในหมู่บ้านที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้
มีการใช้ยาเสพติดหรือเปล่าคะ
ยาเสพติดนะครับในส่วนของของกำนัน
นะครับเราจะมีหน่วยชรบทุกหมู่บ้านนะครับ
ตรงนั้นจะเป็นศูนย์เฝ้าระวังทางทะเลทั้งด้านของยาเสพติด
แล้วก็เรื่องของการลักลอบตัดไม้ป่าชายเลน
นะครับเป็นศูนย์บัญชาการแล้วชาวบ้านตรงนั้นน่ะ
จะให้ความร่วมมือดีมากล่าสุดเนี่ย
เราก็ได้มีการฝึกอพปนะครับ
แล้วก็น้องเขาครอบครัวน้องเขาก็มาร่วมฝึกกับกับเรานะครับ
ค่ะ นะฮะเพราะหมู่บ้านนั้นก็มีจริงจริงเป็นหมู่บ้านแหลมหิน

ก็มีประมาณสี่สิบหลังครัวเรือนนะครับ
เรื่องยาเสพติดนี่เบาบางมากเพราะว่ากลุ่มกลุ่มวัยรุ่น
ส่วนใหญ่จะไปทำงานต่างถิ่น
ผู้สูงอายุเป็นหลักนะครับที่ที่ยังอยู่ในพื้นที่กัน
ค่ะกำนันคะในส่วนของข่าว
ตัวเลขคนกระทำเด็กมันมีค่อนข้างมากในเนื้อข่าว
แต่ทีนี้คำถามคือว่าแต่เราก็ย่อมจะปฏิเสธไม่ได้
ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านจริงใช่ไหมคะ
เพราะว่าคดีมันดำเนินมาถึงว่าอายการส่งฟ้องแล้ว
แล้วเดี๋ยวพฤศจิกายนนี้ก็คงจะ ก็คงจะได้เห็นกัน

เพราะฉะนั้นไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นในหมู่บ้านถูกไหมคะ

ชาวบ้านเขายินดีด้วยนะครับในการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ที่มาที่จะหาข่าวข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้ช่วยน้องเขาเต็มที่อยู่แล้ว
ในส่วนของผู้กระทำผิดนะครับ
เขาไม่เขาไม่ได้คัดค้านเรื่องนี้นะครับเขายินดีนะครับ
แม้กระทั่งวันวันที่พูดเมื่อสองวันที่แล้ว
ที่มีการกระทำทำข่าวของช่องเจ็ดหรืออะไรช่องเนี่ย
ผู้ต้องสงสัยที่โดนโดนกล่าวหาเพิ่มเติมเนี่ย
เขาก็ไม่อยู่อยู่หน้ากล้องเลยเขาเขายินดีให้เห็นหน้าให้ถ่ายหน้าเขาเลย
ผมผมพร้อมที่ช่วยเหลือพร้อมจะให้ความจริงกระจ่างเพื่อ
เพื่อลดความที่เขาตกเป็นจำเลยสังคมเลยครับ
กำนันแต่ว่านอกเหนือจากสามคนที่อยู่ในชั้นที่อายการส่งฟ้องแล้ว
ก็ยังมีคนที่จะถูกกล่าวหาเพิ่มเติมคำถาม
ซึ่งมันแปลว่าตัวเลขเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ใกล้สิ
เหมือนข่าวพาดหัวก็ตามแต่ว่าการเพิ่มขึ้นของคนที่
ว่าตกลงแล้วเนี่ยในพื้นที่ได้มีการตรวจสอบอย่างจริงจังไหมว่ามีเพียงสาม หรือมีใกล้ๆสี่สิบจริงๆ
มีการตรวจสอบในพื้นที่กันเองแล้วด้วยไหมคะ
คือตอนตอนเบื้องต้นเหตุเกิดเมื่อวันเดือนเดือนพฤษภาใช่ไหมฮะ
เก้านะครับทางน้องเขาเนี่ยได้เรียนไปทางนายอำเภออินทรพลนะครับนายอำเภอซึ่งย้ายไปแล้วนะครับ
ให้ผมลงไปดูแลว่าน้องเขาแจ้งว่ามีการข่มขู่นะครับ
ผมก็เข้าไปในพื้นที่นะครับพร้อมกับชุดชรบพร้อมกับหน่วยของพัฒนาสังคม

ก็สอบถามเขาน้องเขาบอกว่าไม่ได้มีการข่มขู่
แล้วก็ผมก็สอบถามรายละเอียดหลายเรื่องพร้อมกับการช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็เขาใช้ให้หนูบังคับเสพยาเสพติดเนี่ย
แต่หนูไม่กล้าพูดเพราะว่าหนูกลัวว่า
ความบริสุทธิ์ของน้องมั้งเขากลัวว่าน้องจะโดนข้อหาเป็นผู้เสพติดเสพยาด้วยไหม
ผมบอกว่าถ้าน้องโดนบังคับอะนะนะ
ก็น้องแจ้งความเพิ่มเติมได้เลยลูกอะน้องความทิพย์เนี่ยนะ
แล้วการติดตามเนี่ยมันจริงมันเป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่
ซึ่งขึ้นอยู่กับสภโคกอยเขาติดตามมาตลอด
มีการประกันตัวผู้ต้องสงสัยมา ผู้ต้องสงสัยนะก็ประกันตัวออกมาสู้คดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
คือ อย่างตัวกำนันเองเนี่ยนะคะได้เห็นว่ามีมีการโต้แย้งจากในพื้นที่
คือได้มีการสอบกันเองตรวจสอบกันเอง
กำนันสามารถบอกเราตอนนี้ได้ไหมคะ
ว่าไม่มีนอกเหนือจากสามคน

แล้วแต่มันเป็นเรื่องของทางกฎหมายนะครับ
ซึ่งเราเราไม่สามารถไประบุได้นะครับ
ว่าจะมีมากมีเพิ่มมีน้อยนะครับ
แต่ว่าโดยพฤติกรรมของพื้นที่นะครับ
ผมค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่า

มันขัดแย้งกับความเป็นเป็นจริงในพื้นที่แค่นั้นนะครับ
กำนันมีการข่มขู่ครอบครัวนี้
มีการขู่ฆ่าครอบครัวนี้จากการแจ้งความคดีนี้จริงไหมคะ

ผมไม่รับทราบนะว่าน้องเขาไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไหม
แต่น้องเคยแจ้งกับท่านนายอำเภอให้ผมลงไปพื้นที่นะครับ
ท่านก็สั่งให้ผมดูแลเป็นพิเศษนะครับ
นายอำเภอสารวุฒิย้ายกลับเข้ามาก็ยังสั่งติดตามเรื่องนี้
กระทั่งนายอำเภอบัญชาคนใหม่นะครับ
ก็ให้คอยเข้าไปดูแลน้องเขาตลอดนะครับ

ครอบครัวของน้องยังมาร่วมกิจกรรมกับหมู่บ้านนะ
ล่าสุดนี่ก็เป็นโครงการเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เนี่ยน้องเขาก็มาร่วมปกตินะครับ
อยู่ในภาวะปกติไม่ได้เครียดอะไรนะฮะ
ไม่มีการวนเวียนไปหน้าบ้านไปที่บ้านเขา
มีการคว่างปลามีการข่มขู่

เท่าที่ทราบนะครับพ่อเลี้ยงเขานะครับผม
ก็ติดตามว่าในเรื่องของการสุขภาพ
พ่อเลี้ยงเขาเนี่ยเป็นเป็นโรคตื่นตนกนะครับ
จากข้อมูลจากรฟสตหล่อยูงนะครับ ค่ะ
แล้วก็ไอ้รถเข้าออกในหมู่บ้านเนี่ย
คือคนแบบว่าน้องเขาอาจจะมีความกลัวเป็นพื้นฐานนะครับ แล้ว ค่ะ

มันก็ทำให้น้องเขาตกใจเป็นไปได้นะครับ
แต่โดยพฤติกรรมของพื้นที่นะครับ
ผมเองก็ไม่ได้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ตลอดนะครับ
เข้าไปแล้วก็น้องเขาเองยังบอกเองว่าไม่มี

ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับข้อมูล
กำนันเดี๋ยวเราตามข่าวนี้กันต่อค่ะ
แล้วก็พยายามจะให้ได้พูดทุกฝ่ายสำหรับข่าวนี้นะคะ
ครับผมพร้อมพร้อมให้ความเป็นธรรมกับสองฝ่ายนะครับ

คุณผู้ชมพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
ว่ามีหลักฐานที่ชี้ชัดแค่ไหน
ว่าเด็กถูกกระทำไม่ใช่เพียงกับสามคน

แต่มากกว่านั้นและอาจจะถึงสี่สิบสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมกลับมาคุยกันต่อนะคะ
จากที่ทนายฮานิฟเล่าให้ฟังตั้งแต่ช่วงต้นเนี่ยนะคะ

ก็คือญาติของพ่อเลี้ยงเด็กนะคะเกิดขึ้นในบ้านของเด็ก
แล้วก็มากระทำซ้ำอีกนะคะ

เมื่อสักครู่นี้เราเช็คเอกสารอีกที

แล้วถัดมาสิบห้าพฤษภาโดนอีกโดนเหมือนกันจากคนเดียวกันคนเดียว

แล้วจากนั้นเนี่ยเกิดขึ้นอีกหลายต่อหลายครั้งถูกไหมคะ
เด็กโดนกี่ครั้งถึงถูกพาตัวออกไปกระทำนอกบ้านคะ

สี่ครั้งเนี่ยหมายถึงว่าผู้กระทำความผิดสามคนนี่แหละครับ
ครั้งแรกหนึ่งคน ครั้งที่สองก็หนึ่งคน พอครั้งที่สามสองคน

เวลาบอกว่าใช้ยาคือเขาทำอะไรให้เด็กใช้ยา
เด็กกินยาเด็กบอกว่าเป็นเป็นยา เม็ดสีขาว นะครับ

เนี่ยพอตามสำนวนเขาใช้คำว่าเมดนะครับเป็นเมด
บังคับให้กินหรือเหมือนกับบีบปากจับยัดใส่คะ

แล้วจากนั้นเนี่ยก็เกิดลักษณะของการพาออกไปนอกบ้าน
ครับหลังจากที่ กระทำความผิดโดยลักษณะโทรมกันแล้วเนี่ยสามคนเนี่ยครับ
แล้วมีการ ถ่าย ถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็ถ่ายภาพไว้
หลังจากที่ร่วมกันกระทำความผิดนะครับ
ก่อนที่จะออกไปข้างนอกเนี่ย หนึ่งในสามเนี่ยก็คือคนแรกนะครับ
ก็ได้พาพวกมาอีก อีกรวมแล้วก็ประมาณเจ็ดคน มาในบ้านเลย
แล้วก็ร่วมกันกระทำกับกับเด็ก
คนนี้ในบ้านหลังนี้แหละครับ
หลังจากนั้นถึงจะมีการเอาเด็กออกไปนอกพื้นที่ครับ
แปลว่าจำนวนของคนที่กระทำเด็กมากขึ้นเรื่อยในภายในบ้าน
ใช่ครับลักษณะพฤติการที่ทำก็คือว่า
คนที่ไปเอาบุคคลอื่นมากระทำเนี่ยจะไม่จะไม่ร่วมกระทำด้วย
ก็คือจะเป็นคนพามาแล้วก็จะยืนดู
ซึ่งก็ผสมกับการมีการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็คลิปวิดีโอด้วย ใช่ครับ

ตรงนี้เรายังไม่ได้ข้อเท็จจริงตรงนั้นว่า
คือเด็กยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้ข้อมูลว่าเห็นไหมมีการ รับผลประโยชน์
หรือให้ให้เงินขณะที่กระทำความผิดหรือไม่
ซึ่งลักษณะที่มีการพาคนจำนวนมากมากระทำเด็กที่บ้าน
ก็จะอยู่ในเวลาเดียวกัน ช่วงที่พ่อแม่เขาไปกรีดยาง
คือพ่อแม่ไปกรีดยางเนี่ยเวลาเขาจะ เอ่อเวลาเขาจะใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ
ก่อนที่เรื่องนี้จะจะจะนำไปสู่การแจ้งความเนี่ย
วันที่พ่อแม่อยู่บ้านแล้ววันนั้นไม่ได้ไปกรีดยาง
ปรากฏว่าผู้กระทำความผิดเข้ามา
มาแล้วแล้วลักษณะจะเปิดหน้าต่างเข้ามาเนี่ยแม่เนี่ยได้ยิน
ก็พยายามที่จะทำเสียงดังว่ามันมีคนอยู่ในบ้านนะ
ยังไม่ได้ไป ผู้กระทำความผิดก็มีเสียงไอมีเสียงอะไรก็ได้ยิน
หลังจากนั้นแหละครับถึง เอ่อ เรื่องจริงก็ได้เปิดเผยขึ้น
เพราะว่าแม่รู้แล้วว่าแสดงว่าหลังจากที่เขาไปกรีดยางเนี่ย
จะมีคนเข้ามาที่บ้าน ซึ่งซึ่งตอนก่อนที่แม่จะอยู่วันนั้นเนี่ย
ก็สงสัยแล้วจากอาการภาวะของลูก อาการภาวะของลูก
แล้วตอนนั้นแม่ได้รับรู้จากปากลูกหรือยังคะ มีไปรับรู้เอ่อ
แล้วก็ลูกเคยเล่าให้ฟังว่ามีอาการเจ็บ บริเวณ ช่วงล่างนะครับอาการเจ็บ ช่วงล่าง
จากนั้นเนี่ยตามข่าวเนี่ยคือการพาตัวออกไปนอกบ้านเนี่ยก็คือ
ปลุกเด็กตอนกลางคืนเนี่ย แล้วก็พาซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกไป
ก็มีเป็นการบังคับนะครับเป็นการบังคับช่วงแรกเนี่ยเป็นการบังคับ
เป็นการบังคับให้เด็กออกไปถ้าไม่ออกไปเนี่ยก็จะโดน ทำร้าย
พ่อแม่จะโดนทำร้ายนะครับให้ออกไปก็เป็นการบังคับออกไป
พอออกไปแล้วก็จะไปเจอเหตุการณ์ก็คือมีบุคคลอื่นอีก
ไม่ใช่สามคนที่กระทำในบ้าน เป็นบุคคลข้างนอก
เป็นคนที่อยู่ต่างหมู่บ้านด้วยในหมู่บ้านด้วย
เวลาที่พาออกไปเนี่ยถ้าตามข่าวเนี่ยก็จะไปตามชายหาดนะคะ
ไปตามชายหาดซึ่งโดยปกติแล้วในพื้นที่เนี่ยจะ
ตามชายหาดที่อยู่ในข่าวเนี่ยเป็นพื้นที่เปลี่ยวไหมคะ?
เป็นพื้นที่คือเป็นที่ท่องเที่ยวหรือเป็นที่เปลี่ยวเลย
ถ้าเป็นเวลายามวิการก็เป็นที่เปลี่ยวเลยแหละครับ
เพราะว่าตรงนั้นก็จะไม่มีใครสัญจรไปมา
แล้วจริงสถานที่นั้นเวลาปกติเป็นที่ท่องเที่ยวป่ะคะแล้วมี ขนำ
มีขนำมีขนำเป็นเป็นเขาเรียกกระต๊อบเล็กๆนะครับ
เป็นที่นั่งพักของชาวประมงอะไรแบบนี้ครับ
แล้วก็เป็นป่าละเมาะบางทีก็ทำบนพื้น
บางทีก็มาทำบนขนำให้นอนบนบนขนำนะครับ
การถ่ายคลิปถ่ายภาพนิ่งเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนทำเด็กในบ้าน

แล้วพอพาออกไปนอกบ้านเนี่ยก็จะมีทั้งการใช้ยา
แล้วก็มีการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็การถ่ายคลิปเช่นเดียวกัน
ข้างนอกยังไม่ได้รับการยืนยันว่า มีการถ่ายคลิปด้วยหรือไม่

ยืนยันเฉพาะในบ้านแน่นอนเพราะว่าน้องเขาเห็นเด็กเขาเห็น
แต่ข้างนอกมันมีคนจำนวนเยอะ
แล้วก็ อยู่ในภาวะที่ที่หวาดกลัวเพราะอยู่ข้างนอก
บ้านก็อาจจะยังไม่ทันสังเกตว่ามีการถ่ายคลิปหรือไม่อย่างไร
ข้อเท็จจริงตรงนี้ยังไม่ปรากฏครับ
ตอนที่พาออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะดูแล้วลักษณะของคนที่มาร่วมเนี่ย
คือนัดเอาไว้หรือว่าอาจจะเป็นใครไม่รู้ที่เหมือนกับผ่านไปผ่านมา
ข้อเท็จจริงจากการสอบก็เป็นบุคคลที่รออยู่แล้ว
อยู่แล้วแล้วก็ ลักษณะการกระทำก็คือเรามีครั้งหนึ่งที่พบว่ามี ผู้เสียหายเนี่ย
เด็กอีกสองคนเนี่ยอยู่ในสถานที่เกิดเหตุด้วยเนี่ย
มีการเขาเรียกว่าเป็น เรียงคิวของใครของคนนั้น
แสดงว่ามีการจัด ที่จะให้ บุคคลที่มาร่วมในการกระทำความผิดเนี่ย
เข้าไปกระทำความผิดกับเด็กคนใดคนหนึ่งชัดเจน
ดิฉันถามซ้ำค่ะในกรณีที่ออกไปนอกบ้าน

ตอนที่ออกไปนอกบ้านแล้วโดยเฉพาะยิ่งมีเด็กผู้หญิงอีกสองคน
มีการจ่ายเงินคือมันมีพฤติกรรมแบบจ่ายเงินเหมือนกับพาเด็กมาค้าประเวณีป่ะค

แต่ข้อที่จริงที่พบแล้วก็ ทางทางเราเองเนี่ย ทำรายงานไปยังจังหวัด
เพื่อจะตั้งคดีนี้ให้เป็นเข้าข่ายคดีค้ามนุษย์
ตามพรบว่าด้วยการปราบปรามค้ามนุษย์นะครับ
เพราะว่าหนึ่งมีการนำเด็ก ออกจาก ออกจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่ง
สองพฤติการพฤติการที่ออกไปก็คือคนที่พาออกไปไม่ได้ร่วมในการกระทำชำเราเด็ก
ให้บุคคลอื่นมากระทำ
นั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงนะ
ในเมื่อตัวเองไม่กระทำแล้วก็ยังนำเด็กออกไปด้วย
ถ้าไม่ได้รับผลประโยชน์หรือเรียกรับผลประโยชน์จากการกระทำ ชำเราเด็กในครั้งนั้น
ทุกครั้งที่เด็กถูกกระทำไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือถูกพาออกไปเนี่ย
คนที่ทำเด็กคนแรกที่เป็นญาติของพ่อเลี้ยงอยู่ด้วยทุกครั้งไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้วยทุกครั้งก็เป็นคนรับออกไปนะครับ
เป็นคนมารับเด็กออกไป
จากการตรวจร่างกายเด็กแล้วได้รับการยืนยันตั้งแต่ตอนแรกว่าถูกข่มขืนไหมคะ
ก็มีร่องรอยการ ตามรายงานแพทย์นะครับก็มีร่องรอยการร่วมเพศ
เด็กผู้หญิงคนนี้มีประวัติเรื่องของการใช้ยาเสพติดโดยตัวเองมาก่อนไหมคะ?
ผมลงพื้นที่แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ของมูลที่ลงพื้นที่ผู้ร่วมกับ
คือเรื่องนี้หลังจากที่มูลที่ได้รับการร้องเรียนให้จากแม่เด็กนะครับ
ให้ทางมูลที่เนี่ยจัดทนายความลงไปช่วยเหลือเนี่ย
เราก็ทำรายงาน หลังจากสอบข้อเท็จจริงปรากฏว่า พ่อเลี้ยงเนี่ยไม่มีพฤติการที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
แม่ ให้การไม่สับสน สอดคล้องกัน พฤติการแห่งคดีแต่ละครั้งให้การก็ไม่มีพิรุธ
เด็กเองครั้งแรกเนี่ยไม่ยอมเปิดเผย หลังจากที่เราให้การยืนยันว่าทางมูลที่สามารถจะคุ้มครองดูแลได้ดูแลได้ก็ยอมเปิดเผย
ปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นที่ให้การเนี่ยไม่ เขาเรียกว่าไม่มีพิรุธและไม่สับสน เราก็เลยทำรายงานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ โดยศูนย์ดำรงธรรมเข้ามารับเรื่อง ค่ะ
และมีการตั้งคณะกรรมการสอบเพิ่มเติมอีกหลายครั้งด้วยกันนะครับ มีพมจจังหวัดพังงาเข้ามาร่วมด้วยสหวิชาชีพทั้งหมดเลย
นักจิตวิทยาด้วย เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กหัวหน้าบ้านพักเด็กร่วมกันสอบเนี่ยปรากฏว่าไม่มีพิรุธใดๆทั้งสิ้นนะครับ จนเราก็มั่นใจว่าเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่เด็กบอกเนี่ย น่าจะ มีเป็นความจริง
ส่วนตัวเลขที่คุณจอมขวัญถามตั้งแต่ต้น แล้วก็ผมฟังจากหลายฝ่ายที่ที่เป็นห่วงกันว่าเออมันจะเป็นตัวเลขขนาดนั้นได้อย่างไรนะครับ ผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าตัวเลขนั้นเราไม่ได้ฟันธงว่ามีผู้กระทำความผิดตามนั้นจริงๆนะครับ เป็นตัวเลขที่นับจาก การกระทำความผิดแต่ละครั้ง แค่ะ ละจากผู้เสียหายคนอื่นด้วยที่เห็นอยู่ในเหตุการณ์

ยังไม่มีข้อมูล ค่ะดิฉันพูดสรุปความแบบนี้ให้ค่ะเพราะว่าหมดเวลาแล้วแล้วเราคงตามข่าวนี้กันต่ออย่างแน่นอนเนี่ยนะคะ
ความดูแลของแค่มูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติแล้วเป็นของ กระทรวงแล้วถูกไหมคะ เรา
ก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
รับเด็กเข้าไปดูแล ตามกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับ ค่ะ สองค่ะ
จังหวัดพังงาโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเอกรัฐลีเซน

ครอบครัวนี้อยู่ภายใต้การคุ้มครองพยาน นะครับโดยมีข้อมูลว่ามีการข่มขู่คุกคาม ค่ะ
เท่านี้ก่อนวันนี้ด้วยเวลาแต่เดี๋ยวเราตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
และย้ำนะคะคุณผู้ชมคือเรื่องนี้เราต้องการให้ทุกคน
ที่มีสิทธิ์เท่าเทียมกันพูดในรายการยินดีค่ะติดต่อมาได้เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์คุยกันหรือแม้กระทั่งขึ้นมานั่งคุยกับเราแบบนี้เช่นเดียวกัน
วันนี้ขอบคุณทนายค่ะขอบคุณค่ะ
ลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้รายการงดนะคะถ่ายทอดกีฬา
พบกันอีกทีวันพฤหัสบดีสวัสดีค่ะ